พาคุณผู้ชมมาถึงช่วงเวลาของการสร้างแรงบันดาลใจกันหน่อย
เพราะว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นมีกำลังใจต่อไปเนาะนะครับ
ก็เป็นเรื่องราวแห่งการสร้างแรงบันดาลใจ
เป็นพลังเปลี่ยนโลกที่ดูแล้วก็อบอุ่นครับ
เพราะว่าเป็นการทำให้เกิดความประทับใจครับ
ที่มีการส่งต่อจากแม่ไปสู่ลูก
จนเกิดการส่งต่อแบบการให้ไม่มีที่สิ้นสุด

การให้มันเป็นสิ่งที่ดีครับ
ให้เขาไปแล้วเราก็มีความสุขนะครับ
เขาก็ขอบคุณเรามีรอยยิ้มให้เรานะ
สังคมไทยมันจะได้น่าอยู่ขึ้นนะครับ

ทำอาชีพขายเต้าหู้มาสิบกว่าปีครับ
ผมขายเช้าเนี่ยบางอย่างผมต้องเริ่มตั้งแต่เย็นเลยครับ
ประมาณหกโมงถึงสองทุ่มสามทุ่มครับ
แล้วก็ตื่นตีหนึ่งก็มาทำอีกต่อ
กว่าจะได้เป็นน้ำเต้าหู้จริงครับ
ก็อยากให้คนกินได้ของดีมีประโยชน์เนอะ
เราต้องลงมือทำเองใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับ
คนท้องเนี่ยผมแจกได้ประมาณหกปีกว่าครับ
แต่คนพิการเนี่ยผมแจกได้ประมาณ สองสาม ปีนะครับ
เริ่มต้นนั้นมันมีแม่ค้าขายของข้างผมนะ
ผมก็เห็นเขาท้องผมก็เลยแนะนำกินถั่วเหลืองไหม

เมื่อก่อนพ่อแม่ไม่ค่อยมีฐานะครับ
แม่ผมก็คันแต่ถั่วเหลืองกินอยู่บ้านนะครับ
คนท้องมันต้องบำรุงนะก็บำรุงผมนี่แหละครับ

ผมก็เลยเริ่มต้นจากนั้นคิดถึงแม่ก็แจกไปเลยอย่างนั้น
พอดีผมให้ได้คนนี้คนอื่นผมก็ให้ได้
คนท้องมารับแล้วทุกวันนะครับวันละหนึ่งถุง
ไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้น้ำฟักทองงาดำอะไรได้ทุกอย่างครับ
หลังจากคลอดเสร็จผมก็ให้น้ำขิงฟรีอีกหนึ่งเดือนนะ
การให้ของผมมันสิ่งน้อยมากครับ
ถุงละห้าบาทสิบบาทแต่ว่าผมทำด้วยใจ
ผมให้ด้วยใจครับผมก็จะแจกอย่างนี้

ทำด้วยใจให้ด้วยใจแค่การให้เล็กน้อยแต่ให้สม่ำเสมอนะครับ
แล้วก็เป็นการให้บ่อยก็ทำให้สังคมนั้นน่าอยู่มากขึ้นนะครับ